ข่าวต่อไปนี้แบบนี้มีให้ดูแทบทุกวันที่จังหวัดพัทธลุง
พ่อแม่ไม่ทนอีกแล้วนะครับ
ลูกผู้ชายอายุสามสิบสองอันนี้มีรายงานว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชนะ
ยังไม่มีรายงานว่ามีเรื่องอื่นเกี่ยวข้องด้วย
ขอตังค์พ่อแม่วันละร้อยกว่าบาทนะครับ
ไม่ให้เหรอไม่ให้ตบไม่ให้ตีไม่ให้อารวาส
พ่อแม่บอกมาจับลูกไปหน่อยเถอะ

ใช่ฮะตำรวจสพเมืองพัทธลุงครับ
นำกำลังตำรวจนะครับแล้วก็อาสาสมัครกู้ภัยพัทธลุง
นี่อุปกรณ์ไม้งามอะไรต้องไป
จะไปจับผู้ก่อเหตุคือนายพีรยุทธ์ขวัญทองอายุสามสิบสองปีนะครับ

ที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่หกตะบนท่าแคร์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ
หลังจากพ่อแม่แจ้งบอกว่าโอ้โหพีรยุทธ์ลูกลูกชายเนี่ยอารวาสเนี่ยฮะ
กว่าจะจับได้อารวาสขู่จะทำร้ายร่างกาย
แต่นายพีรยุทธ์เนี่ยหนีไปอยู่บ้านเพื่อนครับห่างไปสองกิโลเมตร
เพื่อนก็บอกว่าเพื่อนบ้านก็บอกว่าเออมาจับไปเถอะผมก็กลัวเหมือนกัน

ตำรวจเข้าไปพูดคุยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปรักษาที่โรงพยาบาลนะ

พลเอกประยุทธ์บอกรู้จักแต่ไม่ไป
ตำรวจตัดสินใจต้องชาร์จตัวแล้วล่ะครับ
เนี่ยฮะเหตุการณ์เป็นไปอย่างทุลักทุเล
แล้วก็นำขึ้นรถพยาบาลฉุกเฉินนะครับ
ปรากฏว่าพีรยุทธ์เกรงตัวกำมือทั้งสองข้างแน่นเลยด้วย

ใช่ฮะเกร็งอะเกร็งตัวขืนตัวน่ะ

แล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพัทธลุงครับ
คุณแม่มาเล่าคุณแม่มาเล่าบอกว่า
เดิมทีเนี่ยลูกชายเคยรักษาอาการทางจิต

ระยะหลังทำไมเริ่มอีกแล้ว

พูดจาคนเดียวโวยวายด่าพ่อแม่หยาบคล้าย
ขอเงินวันละร้อยกว่าบาททุกวันเลย
หากวันไหนไม่ให้ขู่จะตบจะตี
จะทำร้ายร่างกายพ่อแม่ แต่วันนี้ลูกชายเนี่ยทะเลาะกับพ่อ ค่ะ
แล้วเหมือนเดิมเลยด่าทอถ้อยคำหยาบคาย
แม่กลัวแล้ววันนี้กลัวไม่ไหวแล้วภาวะนะครับ
กลัวจะได้รับอันตรายก็เลยแจ้งเจ้าที่บอก

กลัวแล้วเดี๋ยวกลัวจะเป็นอะไรมากกว่านี้
ก็เป็นข่าวที่เจอบ่อยจริงค่ะในช่วงนี้นะคะ
แล้วครอบครัวก็เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วด้วยนะคะ